คุณผู้ชมคะข่าวแรกต้องบอกว่าปั๊วมากปั๊วเวอร์ปั๊วปั๊ว

นั่นก็คือ เธอบอกว่าถ้าถูกลอตเตอรี่เมื่อไหร่ต้องเร่งทำบุญทุกทางเพื่อเป็นการ
แก้เคล็ดนะคะส่วนเลขงวดนี้ค่ะแม่
รี่ถูกอะไรมาก็คือเป็นแสนแสนที่รู้กันนะนะแล้วก็แบ่งไปทำไป
ทำเสาโบสถ์คนนั้นน่าสงสารคนนี้สง
น่าสงสารเด็กป่วยคนแก่พิการก็จะจดเบอร์แล้วก็โอนโอนโอนอย่างนี้
คนที่จะมีโชคมีลาบได้เงินมาจากการถูกหวยรวยเบอร์เนี่ย
จะต้องเป็นคนที่มีบุญเพราะฉะนั้นการทำบุญมันก็ต่อยอดบุญไง
ไปเจอต้นตะเคียนต้นหนึ่งนะใหญ่มากนะคะ
เราก็ไปเขย่าเซียมซีก็เลขเลขเซียมซีก็ออกมาเป็นเลขหนึ่ง
อันหนึ่งแล้วก็เป็นเลขห้าห้าอันหนึ่ง
ไม่ทันแล้ววางวางวาง เอออันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกเลขหนึ่งถ้าเกิดว่าใครจะตามแม่อ้วนก็ตามกันไปนะคะอย่าลืมบันทึกกันด้วยแล้วเดี๋ยวเราจะไปดูย้อนหลังใต้ตรง
แต่ถ้าไม่ถูกไม่อะไรก็ไม่รู้นะคะตัวใครตัวมันนะคะคุณก็ว่ากันไป พอประมาณหอมปาก